รุงตุงนางรักเราสามคนอะไรหรือเปล่านะคะ

หลังจากที่เขาออกมายอมรับนะว่าตัวเองเป็นคนโลกส่วนตัวสูง
แล้วก็เป็นสาเหตุจริงที่ทำให้รักครั้งนี้พังนะคะ
ดูเหมือนว่าจะไม่ช่วยอะไรในเรื่องนี้เลยนะคุณผู้ชม
เหตุเพราะว่ามีการแชร์ภาพให้เห็นถึงความสนิทสนมแบบสุด
ของตูมตามกับลูกน้ำนางเอกสาวดีกรีมิสลาวค่ะ
ซึ่งรูปที่เห็นค่ะก็เป็นอิริยบทที่เกือบจะแนบชิดกันเลยก็ว่าได้

ดิฉันไปหาหมอฟันยังไม่ตรวจลึกขนาดนี้เลยนะ
อันนี้เขาสงสัยจะซูมดูฟันกันหรือเปล่านะ

ชาวเน็ตบอกเลยว่าวิจารณ์กันไปใหญ่ก็เหมือนเราวิจารณ์กันนั่นแหละนะ
ว่านี่มันรูปสำหรับโปรโมทละครหรือเปล่า
หรือว่าเป็นรูปส่วนตัวที่หลุดมากันแน่
แหล่งข่าวคนใกล้ชิดแอบกระซิบกับบันเทิงไทยรัฐนะ

ก็ชักไม่ค่อยพอใจกับข่าวที่เกิดขึ้นสักเท่าไหร่

ด้านเพื่อนสนิทของดาราสาวหญิงหญิงค่ะ
แฟนเก่าของตูมตามก็พากันส่งกำลังใจให้
ด้วยการพากันโพสต์รูปแล้วก็ติดแฮชแท็ก
หนึ่งในนั้นค่ะก็คือนางเอกสาวเพื่อนซี

คาดว่าเธอคงฟังการให้สัมภาษณ์ของฝ่ายชายแล้ว

ความจริงใจไม่ได้วัดด้วยแค่คำพูด

คือตูมตามเองเนี่ยตอนแรกให้สัมภาษณ์มาใช่ไหมคะ

เพราะว่าถ่ายละครด้วยกันอย่างเวลาที่บอกว่า
ไปเจอภาพที่เขาไปส่งที่สนามบิน
ก็ถ่ายละครด้วยกันทางกองละครอยากจะให้รักสามัคคีกัน

แต่ท้ายที่สุดแล้วนะคะเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เอง
เจ๊มอยร้อยแปดเอ่ยใต้เตียงดาราเอ่ยมีภาพชุดสุดพิเศษเนี่ยหลุดออกมา
ฉันไม่รู้ว่าเป็นการตั้งใจปล่อยโปรโมทละครหรือเปล่า
หรือมันจะกลายเป็นว่าแถจนสุดตัวแถไม่ได้แล้วนะแบบนี้
กำลังใจตอนนี้ก็ลืมเทไปให้ฝ่ายหญิง
ดิฉันก็ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรกันแล้วนะตอนนี้นะจ๊ะ
แต่เอาเป็นว่าของคนอื่นไม่ดีนะคะ